ตกใจเคลียร์ภาพคนคิดจดทะเบียน
เขาบอกหวานกันมาตลอดนะฮะพอถึงวันวาเลนไทน์วันแห่งความรัก
ใครก็จับตารอฟินไปกับคู่ของหนุ่มหมากแล้วก็สาวคิมเบอรี่
แต่ที่ทำเอาฮือฮาก็รูปที่ทั้งคู่นั้นพากันพร้อมใจลง
หลายคนมองผ่านคิดว่าเป็นแผ่นทะเบียนสมรส
แล้วมันคืออะไรคะ
หนุ่มหมากก็บอกว่า วาเลนไทน์ที่ผ่านมาเนี่ยไปกินข้าว คุณคือ
ส่วนภาพที่ลงอินสตาแกรมเป็นภาพที่ถือเมนูอาหาร

พอถ่ายเสร็จก็ลงพี่มะตูมมาคนแรกเลยตกใจ
นะพอไปดูจริงก็เออเหมือนมากเลยเนอะ
หลายคนก็เชียร์ให้แต่งงานกันก็บอกเลยบอกว่าไม่รีบ

ดาราที่ดูแล้วใครยิ่งออร่าจับจับหมากเนี่ยเนาะ
มากเนี่ย เนี่ย หล่อ ทำไมมันแบบ หล่อวันหล่อเคิน หล่อจริง
มันหล่อฉ่ำขนาดนั้นวะ
เป็นพระเอกที่แบบมาใหม่ไม่ค่อยหล่อเท่าไหร่เนาะ
ดูเป็น นับวันสักแป๊บนึงนี่มันหล่อ วันนี้หล่อมาก
หล่อแบบหล่อแบบคนอะไรมันจะหล่อได้ขนาดนั้น
มุมนี้เหมือนสหายผู้กองเหมือนกันนะ เออเออเหมือนฮอน
มันแบบว่าเป็นหน้าเทรนดี้อะไรอย่างเงี้ย เออเนี่ยเหมือนสหายผู้กองนะ
นี่เหมือนนี่เหมือนแล้วนางตัวสูงด้วย
ดาราไทยที่หน้าหล่อสองคนคือเห็นได้ชัดที่แบบพัฒนาความหล่อ
หมากปรินกับอีกหนึ่งคนของใครมาต่อ

ดูไม่เอาก็เป็นกะเทยจะไปนั่งดูผู้หญิงก็บ้าเนอะ
บางทีฉันจะไม่เข้าใจเห็นกระเทยไปนั่งเชียร์นางงามว่า ฉันอะไร เออเออยังไง

ทั้งนั้นฉันบอกพี่พี่พี่ คุณแม่คุณแม่ไม่ชิน ไม่อิน

ก็งั้นหรือว่าต้องทำตามหน้าที่
ชอบมีผัวเนอะ
ไม่มันก็ต้องแบบมีความเป็นกลางบ้างไง

น่าคิดเหมือนกันนะ เออมาสิมา ก็ฉัน

แบบว่าประกวดผู้ชายฉันไปทำฟรีด้วย ฟรีได้เออเลิศ